คุณผู้ชมเคยฟังเพลงนี้ไหมวันนี้พก
วันนี้พบพเนจร

ทำไงเที่ยวเร่ร่อนร้องเพลงแลกเศษเงิน

เจ็บใจมากที่เจอเหตุการณ์แบบนี้

เพราะก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปห่อนเศษเงินให้ค่ะ

มิจฉาชีพนั่นแหละค่ะเนี่ยใช้ช่องทางเนี่ย
ที่คนไทยเป็นคนที่สงสาร

กลายเป็นมาทำเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

พอคลิปนี้มันปรากฏออกมาใช่ไหม

ข้อเท็จจริงที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเห็นภาพแล้วก็จะอ้อ
แถวบ้านฉันแต่คนที่ไม่ได้อยู่แถวนั้นก็นึกไม่ออก
เราเลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยซิว่าจุดนี้มันอยู่ตรงไหนยังไง
จุดนี้ก็คือวัดดอนสแก่อยู่ในซอยพระปิ่นสาม
ถนนกาญจนาพิเศษอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
แล้วเราก็ไปคุยกับเจ้าอาวาสด้วย
เจ้าอาวาสบอกกับเราแบบนี้บอกว่า
ขอทานคนนี้ไม่เกี่ยวข้องใดทั้งสิ้นกับทางวัด

ทีนี้เราก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนอกจากจะไปคุยกับเจ้าอาวาสแล้ว
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในวัดมีอยู่ทั้งหมดด้วยกันเก้าตัว
ไปพบพฤติกรรมของขอทานรายนี้ทั้งหมดเลยนะ
ตอนนี้เรารู้ชื่อแล้วด้วยเดี๋ยวจะบอกว่าชื่ออะไร
พฤติกรรมพฤติการของขอทานรายนี้คือ
ทำทีเดินเข้าไปในวัดหลบกล้องวงจรปิด

หลบกล้องวงจรปิดเสร็จปุ๊บเดินลัดเลาะไปที่ตลาดพระปิ่นสาม
ซึ่งอยู่ห่างจากวัดสักประมาณเจ็ดร้อยเมตร

ถามว่าเรารู้ได้ไงไปร้องเพลงขอทาน

มีไมค์กับไอ้กล่องลำโพงอะ

เราถามอีกหนึ่งคนนอกจากเจ้าอาวาสวัดดอนสแก่แล้วเนี่ยนะคะ

เอาคลิปนี้แหละมาให้เจ้าของตลาดดู

นักข่าวบอกว่าเจ้าของตลาดเล่าบอกว่า

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายสมพร
ตาสมพรแกก็เลยไปสอบถามตาสมพรนี่แหละ
เรื่องเกี่ยวกับรถเรื่องเกี่ยวกับว่าเออตาบอดจริงหรือเปล่า
แต่นายสมพรค่ะอ้างปากแข็ง
ไม่เห็นโรงศพไม่หลั่งน้ำตาไม่เห็นกล้องวงจรปิด
ปากแข็งสุดท้ายอ้าวไปไงอะกึกกึกกักกักกึกกึกกักกัก
บอกว่าอ๋อรถนี้เหรอ
มีคนขับมาส่งผม มีคนขับมาส่งผม
เพราะผมขับรถไม่เป็นและผมก็ตาบอด

พอเจ้าของตลาดบอกว่างั้นขอพิสูจน์ความจริง
สุดท้ายลุงสมพรหรือว่าตาสมพรเนี่ย

เดินหนีไปเลยค่ะฟังเสียงเจ้าของตลาดหน่อยนะคะ
แน่ใจนะว่าตาบอดเพราะถ้าอย่างนั้นก็จะขอดู
แกก็อ้ำอึ้งอ้ำอึ้งแกก็บอก
เดินหนีเขาก็ทำท่าไม่พอใจแล้วเขาก็พยายามเหมือนเดิมเริ่มเหมือนคนตาบอดอะ
แต่พอหันหลังไปสักพักก็เดินเหมือนคนตาดีแล้ว
ไม่มีไม้เท้าแล้วตอนแรกก็ไม้เท้าคำคำ

เขาพิการจริงมันก็มีมันไม่ใช่มันไม่มีไง
เราก็ไม่ได้อยากไปตัดหาอาชีพเขาก็คือ
คนตาบอดจะทำอะไรนอกจากขอทานร้องเพลงขอทาน

แต่ถ้ามีเบาะแสหรือว่ามีใครมาแจ้งทางตลาด
ก็พร้อมที่จะตรวจสอบว่าจริงหรือไม่จริงมีบัตรคนพิการไหม
โรสลินขอแทรกนิดนึง ผมบอกเลยนะเอาเลย
ถ้าผมแกล้งเป็นคนตาบอดแล้วเขาจับได้ว่าผมไม่ได้ตาบอดจริง
ผมจะบอกอย่างนี้เลย ว่าผมมาตาบอด เหตุที่ตาบอดเพราะความรัก ว่า อืม

เหตุผลคุณเนี่ยน่าจับคนแรกเลยแหละไม่น่าให้อภัยเลยแหละ
ถ้าจะพูดแบบนี้ แก้ตัวไปน้ำขุ่น
จะบอกว่าถ้างั้นทั้งชีวิตคุณตาบอดตั้งแต่เกิดเลยนะ

คุณผู้ชมเอาเข้าเรื่อง
ทีนี้นักข่าวของเราไปอีกหนึ่งจุดค่ะ
ไปที่บ้านของนายสมพรนี่แหละ
ลักษณะบ้านเนี่ยคือเป็นทาวน์โฮมสองชั้น
แต่ปรากฏว่าเนี่ยค่ะปิดเงียบปิดเงียบแบบนี้ค่ะ
ปิดล็อกเราก็เลยไม่รู้จะสอบถามใคร

ไปถามเพื่อนบ้านของตาสมพร
คือคุณโชติการน้ำใจดี

นายสมพรหรือว่าวนิพกตัวปลอมเนี่ยนะคะ
มีอาชีพขายหมูแล้วมีร่างกายครบสามสิบสองประการ
เหมือนคนปกติไม่ได้ตาบอดแต่อย่างใด
ส่วนฐานะที่บ้านคุณคะเชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วค่ะ

เขาบอกว่าฐานะค่อนข้างดีอาศัยอยู่กับภรรยา
อะไรที่เป็นสิ่งบ่งบอกว่าฐานะที่บ้านค่อนข้างดี
เพราะอะไรเพราะว่าแกมีลูกสาวสองคน

อีกคนหนึ่งเรียนที่มหาวิทยาลัยเอกชน

เดี๋ยวฟังเสียงคุณป้าโชติกาหน่อยค่ะ ป้าว่าฐานะเขาเขาใช้ได้นะการเงินการเงินเขา
ลูกเขาอยู่เมืองนอกคนหนึ่ง นั่นไง
นี่คือข้อเท็จจริงนะคะที่นักข่าวของเราลงพื้นที่

แล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้เราได้รายงานข่าวให้คุณผู้ชมทราบนะคะ ครับ
ทีนี้ ตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่ามีนักข่าวได้ไปคุยกับลุงสมพร

แกก็บอกว่าขอโทษเรื่องราวทั้งหมดที่แกทำขึ้น

เหลือค้างอยู่อีกสักประมาณหมื่นสองหมื่นบาท
ทีนี้ทำไงก็ไม่รู้จะหาเงินจากที่ไหน
เขียงหมูที่ทำก็ขายหมูไม่ได้ค่อยจะได้ค่ะ
บอกว่าตอนนี้พอมีข่าวออกไปนะ

ไม่ใช่คุณคนเดียวล่ะค่ะละอายใจทั้งลูกทั้งเมียคุณด้วย
ดูข่าวก็ละอายใจแล้วถามว่าไอ้ลักษณะการกระทำของตาสมพรหรือว่าลุงสมพรแบบนี้
มันไปกระทบกับวนิพกตัวจริงหรือขอทานตัวจริงด้วยเพราะการบิดเบือนอาชีพแบบนี้
คือคนที่เขามีน้ำใจที่อยากจะให้ขอทานจริงเขาก็เห็นข่าวแบบนี้
เขาก็ไม่กล้าให้ใช่ไหมมันก็ส่งผลกับรายได้ของขอทานตัวจริงด้วย
และที่สำคัญการทำแบบนี้คุณดูหมินดูแคลนน้ำใจคนที่ให้เงินคุณมากเลยนะ
เท่ากับว่าคุณไปหลอกเขานะ ข้อที่สามคือสิ่งที่คุณทำมันผิดกฎหมายค่ะ
เพราะเราก็ไปถามทนายเดชากิติวิทยานันท์
เพราะว่าการแกล้งแทร่งทำให้ดูว่าน่าสงสารในสายตาคนอื่น
เพื่อจะได้เงินมามีโทษจำคุกหนึ่งเดือน
ปรับ หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
เอาแบบนี้นะแนะนำลุงสมพรถ้าเกิดว่าลุงเนี่ย
อยากจะเป็นขอทานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะไปขึ้นทะเบียน
ประเภทวนิพกที่กระทรวงพัฒน์ให้เรียบร้อย
เพราะว่าขึ้นทะเบียนแล้วคุณก็สามารถไปขอทานได้จริง

เราก็นำเสนอข่าวในมุมของความจริงอะนะคะ